คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
สามารถจับภาพเหตุการณ์ที่มีรถกระบะขนของชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

และคนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยถูกรถกระบะคูดไปตามถนน
ไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตรทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งศพ

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุรตาบัวพันธ์อายุ สามสิบสาม ปี
ส่วนผู้บาดเจ็บชื่อนางสาววธิดามังกาละอายุ สามสิบสี่ ปี
ขณะที่คนขับรถกระบะไม่เป็นอะไร
ส่วนสภาพรถกระบะด้านหน้าพังเสียหาย

ทราบว่ารถมอเตอร์ไซคันดังกล่าว
ขี่มาตามถนนมุ่งหน้าไปทางเหนือเพื่อกลับบ้าน
ขณะที่รถกระบะส่งของขับมาด้วยความเร็วสูง
จึงไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซคู่กรณีเข้าอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์
พุ่งชนเข้ากลางลำของรถปิกอัพที่กำลังขับข้ามถนนตรงจุดกลับรถถนนพหลโยธินสายใน
หน้าโรงเรียนพนิชยการลำปางจนคนขี่บิ๊กไบท์เสียชีวิตคาที่
ส่วนคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
สภาพรถพังยับเยินทราบชื่อในเวลาต่อมา
ผู้เสียชีวิตคือนายนัทธวุฒิแสงแก้ว
อายุ ยี่สิบหก ปี คนขี่บิ๊กไบท์
ด้านนายวรวิสิทธิคงคนขับรถกระบะเล่าว่า
เขาขับรถกระบะคันดังกล่าวมาซื้อของ
ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณจุดกลับรถ
เมื่อซื้อของเสร็จก็ขับรถออกมา
เพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของถนน

จนเกือบจะถึงจุดกึ่งกลางของจุดกลับรถ

ก็วิ่งเข้ามาชนบริเวณประตูฝั่งคนขับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงว่าใครผิดใครถูก
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจสพเขลางนคร
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนเข้ากับรถบัตรประจำทาง
ที่บริเวณถนนโชคชัยเดชอุดม

แยกบ้านแหลมตำบลบ้านแหลมอำเภอน้องบุญมาก
ทำให้นายบุรินเจริญจิตอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ด้านคนขับรถบัตรโดยสารคู่กรณีอ้างว่า
ได้ขับรถมาทางตรงบนถนนโชคชัยเดชอุดม
แต่มีรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุ
ขี่ออกมาจากทางแยกกระทันหัน
ทำให้พุ่งชนกับรถบัตรโดยสารอย่างจัง

และเป็นเวลาที่รถสัญจรผ่านน้อย

จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
และสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป